เอาไปดูอีกหนึ่งสาวแล้วกันคนนี้แฟนชื่นชอบเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับต้นหอมสกุลตลาค่ะล่าสุดนะคุณเห็นแวบในอินสตาแกรม
ผมสีผมเนี่ยโอ้ยเปลี่ยนไปเขาเรียกว่าเปลี่ยนลุคใหม่เลยคุณดู
ออกงานอีเวนต์ผมยิ่งแดง เออไม่ใช่ไม่ใช่ สีอะไรตกใส่เปล่า
เขาทำสีผมเขาทำสีผมออกแนวแบบชมพูชมพูส้มหน่อยนะ
ล่าสุดก็เป็นพิธีกรงานอีเวนต์งานหนึ่งแล้วก็มาบอกถึงสาเหตุว่าทำไมถึงลุกขึ้นมาเปลี่ยนสีผมขนาดนี้นะคะ
ก็คือเธอบอกว่าอยากจะทำตามใจตัวเองสักครั้งหนึ่งอยากเปลี่ยนลุคเป็นสาวฮิปสเตอร์ค่ะ
อยากจะโพสต์ภาพเก๋ๆกับเขาบ้างนะคะพร้อมออกตัวชัดเลยว่าไม่ได้ปรับลุคให้ดูเด็กลงนะ
คือก่อนหน้านี้นะก็มีคนเหน็บนะว่าในผ่านโซเชียลเขาว่าเอ้ยเออทำไมเนี่ยหน้าค่อนข้างอายุหน้าแก่จังเลยนะคะ
โดยเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาตอบคำถามและเรียบร้อยว่าโอ๊ยก็ฉันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะจ๊ะเออ
เปลี่ยนลุคขนาดนี้ซันว่ายังไงบ้างซันประชากรหวานใจนะคะ
ก็เขาบอกว่าไม่ได้แสดงความคิดเห็นว่าปลื้มหรือไม่ปลื้มกับลุคนี้นะ
ซึ่งตัวสาวต้นหอมเองเนี่ยก็พูดแบบติดตลกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ชินไปเองค่ะเอาไปฟังเสียงกันหน่อยจ้า
ไม่เลยไม่เลยเดี๋ยวก่อนคือเขาอะแซวเล่นๆเออแต่นักข่าวอะนะการจั่วหัวอะไรอย่างเงี้ยก็
ก็สงสารเขาเหมือนกันเขาก็ไปโดนลุมด่าแต่ว่าเราก็ไปขอโทษเขาในไอจีบอกว่าแก
แกขอโทษนะทำให้แกโดนด่าเลยอะ ไม่ไม่ไม่เราเป็นวันนั้นของเดือนแล้วเราแค่หาเหยื่อลง
ไอ้ตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้แซวแรง

ก็คือแรงไปแรงมาแต่ว่าบางทีคนไม่เข้าใจ

ก็วันนั้นอารมณ์วันนั้นของเดือนแบบมีคนแซวแรง
แสดงว่าเราแซวแรงกลับได้

ก็มีอารมณ์ของฮอร์โมนเฉยๆแต่ว่าถึงขนาดเกลียดหรือแค้น
ไม่เลยนะเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันสวยแหละมันคือมันมันกั้นกันแค่เส้น
มาระหว่างถูกกับแพง เราก็บอกอุ๊ยมันถ้าผมยาวๆอย่างนี้มันก็ดูถูกเนาะมันดู ซันก็บอกเออนี่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆ
ทำมาแล้วก็ทนดูไปหน่อยเถอะเดี๋ยวก็ชินตา
เออดูไปเดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็สวยกันไปเองนะคะ

แล้วก็แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ

คุณผู้ชมรู้ไหมว่าผู้หญิงต้องอดทนขนาดไหน
กัดแล้วกัดอีกหัวเนี่ยจะเป็นมะเร็งอยู่แล้ว